มีน้องเจ้าขาอีกคนนึงนะ น้องเจ้าขาเด็กหญิงวัยสามขวบ
ครับท่านผู้ชมครับที่เราก็ตามกันมาตลอดนะฮะ
ตอนนี้น้องอาการสาหัสอยู่เมื่อคืนนี้ตำรวจสพบางบัวทอง
เข้าไปควบคุมตัวพ่อเลี้ยงกับแม่แท้ของน้องนะฮะ
แม่เนี่ยบอกว่าลูกสาวที่ถึงขั้นสาหัส

เพราะว่าเด็กเอากระป๋องแป้งเนี่ยมาขูดตามร่างกาย
เอากระป๋องแป้งมาขูดตามร่างกายแล้วมันสาหัสขนาดนี้เหรอ
ใครจะเชื่อบ้างไหมคะ

ค่ะ เขาตามหาใครไม่เจอจนไปตามเจอพ่อกับย่า
ถึงรู้ว่าพ่อเนี่ยเขาเลิกกับแม่ไป

แล้วอยู่ดีเนี่ยลูกสาวเขาเนี่ยเป็นอย่างนี้นะฮะ

ถ้าภายในหกเดือนนี้กายภาพบำบัดแล้วน้องอาการไม่ดีขึ้น
น้องอาจจะต้องป่วยติดเตียงแบบนี้ไปตลอดชีวิต

ใช่ค่ะคุณย่าบอกรับไม่ได้จะเอาเรื่องให้ถึงที่สุด
แล้วเด็กเนี่ยจับนิ้วคุณย่าพี่อุ๋ย
คือตำรวจเนี่ยออกหมายจับแม่แท้กับพ่อเลี้ยงของเด็กนะฮะ
น้องเจ้าขาเด็กหญิงวัยสามขวบสี่เดือนนะครับ
คือที่แม่แท้บอก ลูกสาวเอากระป๋องแป้งเนี่ยมาขูดมาถูตามร่างกาย

แต่หมอบอกนี่เจ็บถึงขั้นเลือดคลั่งในสมองนะ
น้องเจ้าขาถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลเมื่อหนึ่งสิงหาคมนะครับทุกผู้ชมครับ
ถ้าย้อนความเรื่องนี้เนี่ย ทีนี้แม่ที่พาเด็กมาส่งหายไปเลย
โรงพยาบาลติดต่อไม่ได้ เขาก็ไล่ไล่ไล่หาจนจนติดต่อพ่อของเด็กได้
พ่อและย่าของเด็กมาถึงโรงพยาบาล
พบว่าน้องเจ้าขามีอาการหนักชักเกร็งเลือดคลั่งในสมองชั้นนอก
มีเลือดออกที่ตาข้างซ้ายมีรอยฟกช้ำทั่วร่างกาย
อาการโคม่ามีภาวะติดเชื้อที่ปอดและทางเดินปัสสาวะ
สมองได้รับความกระทบกระเทือนอย่างรุนแรง
ต้องดูดเสมหะทุกครึ่งชั่วโมง
พร้อมกับทำกายภาพบำบัดทุกวัน
หากหกเดือนไม่ดีขึ้น ก็ต้องพิการติดเตียงตลอดชีวิต
ทำได้แค่เอานิ้วบีบมือ บีบนิ้วย่า
นี่หรือคือเด็กที่เอากระป๋องแป้งมาขูดมาถูตัวเอง

ใช่ คือย่ากับพ่อของน้องเจ้าขาเนี่ย พอมาเห็นอาการของน้องเจ้าขา
แล้วไล่ไปไล่มาเนี่ย
เพิ่งรู้ข่าวว่า ลูกชายอีกคนนึงเนี่ยชื่อน้องพีพีอายุสองขวบหนึ่งเดือน
นี่ฮะพีพีเป็นน้องชายของเจ้าขา

เพิ่งเสียชีวิตเมื่อยี่สิบหกพฤษภาคม
นี่ฮะ ส่วนเจ้าขาเนี่ยเจ็บหนักถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลหนึ่งสิงหาคม
แล้วน้องพีพีเสียชีวิตเขาพาไปไปฝังตามหลักศาสนาแล้ว
ใช่ค่ะแล้วสาเหตุการเสียชีวิตคือเลือดออกในช่องท้อง
นี่ไง และเป็นการเสียชีวิตหลังจากที่ แม่ กับพ่อของน้องพีพี และน้องเจ้าขา เลิกกันได้แค่สามวัน
แล้วเด็กเสียชีวิตผลชนสูตรเลือดออกในช่องท้อง มันจะเกิดจากอะไร

พ่อของน้องพีพีก็เลยเชื่อว่าต้องถูกทำร้ายร่างกายแน่
ส่วนน้องเจ้าขาก็คงไม่แคล้วกัน

เรื่องนี้เกิดขึ้นในท้องที่สพบางบัวทองนะครับ
วันนี้ศาลจังหวัดนนทบุรีออกหมายจับ นางสาว ณัฐรวิทย์
แม่ของเด็กกับนายธินกรที่เป็นสามีใหม่นะฮะ
ในข้อหาร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนเป็นเหตุให้ได้รับอันตรายสาหัส
ข้อหานี้คือคดีของน้องเจ้าขาคนเดียวก่อนนะฮะ
ลูกสาววัยสามขวบสี่เดือนที่ตอนนี้อาการสาหัสอยู่โรงพยาบาลนะครับ
นางสาวนัตรวิทย์นะฮะแม่ของเด็กกับนายธินกรสามีใหม่สารออกหมายจับนะครับ
จากนั้นตำรวจตามไปจับกลุ่มตัวทั้งคู่ ที่หน้าร้านสะดวกซื้อแถวรามคำแหงนะครับ
แล้วก็นำตัวมาสอบสวน ทั้งคู่ให้การปฏิเสธ ยืนยันว่า ไม่ได้ทำร้ายน้องเจ้าขา
นี่ฮะเดี๋ยวลองดูช่วงนี้หน่อยนะครับ
ลูกของเราแท้ๆทำไมเราถึงปล่อยให้ลูกตกอยู่ในสภาพนั้น ที่พี่เดี๋ยวเดี๋ยวเร็วรถรถรถรถความที่เราส่งไปว่าลูกสมควรตายอันนั้นเราพิมพ์เองหรือเปล่า แล้วน้องล้มลงเป็นอุบัติเหตุเหรอครับ
ตอนที่น้องพีพีเสียเราอยู่ด้วยไหมคะ บอกได้ไหม
นักข่าวก็พยายามถามเรื่องของน้องพีพีที่เสียชีวิตไปแล้วด้วย ใช่
แล้วก็เรื่องของน้องเจ้าขาที่เป็นพี่สาวของน้องพีพีที่เจ็บสาหัสอยู่
ได้ยินที่นักข่าวถามใช่ไหมว่าเออทำไมถึงไปพิมพ์ข้อความบอกว่าลูกสมควรตาย

เพราะว่าเราได้รับภาพแชททางข้อความนี่ฮะ
ที่แม่ของน้องเจ้าขาและน้องพีพีได้คุยกับพ่อของน้อง
เมื่อสิบเอ็ดกรกฎาคมหลังจากที่เลิกกันไป
บอกว่าถ้าไม่มีเงินส่งให้ลูกเนี่ย ลูกก็สมควรตาย
นี่ไงเขาเลยติดใจว่าเอ๊ะไปเลือดออกในช่องท้อง

วินาทีที่ตำรวจคุมตัวแม่ของเด็กกับพ่อเลี้ยงออกมานะครับ
ย่าของน้องเจ้าขา ถึงกับอดกลั้นไม่ไหวนะฮะ

วันที่สี่แกก็ยังบอกยังคุยกับน้าแขกเลยว่าน้องเจ้าขา

วันที่สี่แกก็ยังบอกยังคุยกับน้าแขกเลยว่าน้องเจ้าขา

นะไม่ต้องห่วงนะน้อง
สบายดีเดี๋ยวนี้น้องไปโรงเรียนแล้ว กลับมาก็มีพยาบาลดูแลทั้งทั้งที่วันที่

ถามข่าวเรื่องหลานของเขาเนี่ย

เพิ่งมารู้เรื่องของน้องพีพี

ทางรองผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดนทบุรีบอกว่า
จากการสอบปากคำแม่แล้วก็พ่อเลี้ยงของเด็กนะครับ
ว่าไม่ได้ทำร้ายร่างกายน้องเจ้าขา
แต่น้องเจ้าขาเอากระป๋องแป้ง

นี่ตำรวจบอกเขาให้การกับตำรวจว่าอย่างนี้

ส่วนน้องพีพีลูกชายอีกคนนึง เสียชีวิตเพราะอะไร
แม่ของเด็กบอกกับตำรวจว่าไม่รู้เหมือนกัน
กลับมาจากทำงานก็พบว่าพีพีเนี่ยท้องบวม
พาไปส่งโรงพยาบาล
ส่งโรงพยาบาลไม่กี่ชั่วโมง

เธอบอกจนถึงตอนนี้เนี่ย
ก็ยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าพีพีเป็นอะไรตาย

ตำรวจบอกว่าที่มั่นใจในเรื่องนี้
แล้วไปขออนุมัติศาลออกหมายจับแม่แท้ของเด็กกับพ่อเลี้ยง

เนื่องจากคดีความรุนแรงในครอบครัวเนี่ย
ส่วนใหญ่มันก็มาจากการทำร้ายกันเองของคนในครอบครัวนั่นแหละ
ในเบื้องต้นเนี่ยผู้ต้องหายังให้การปฏิเสธอยู่
แต่ว่า ในการรวบรวมพยานฐานของเราเนี่ย

เพราะฉะนั้นในเรื่องนี้ที่เราได้ในการนำเสนอพยานฐานส่วนหนึ่ง
ไปสู่การพิจารณาของศาลเนี่ย
ทำให้ศาลท่านพิจารณาออกหมายจับผู้ต้องหาทั้งสองมาครับ เขาจะบอกได้ไหมเขามีพยานหลักฐานอะไรครับที่ว่าทั้งสองคนเป็นคนทำร้ายลูกตัวเองเนี่ยฮะ ก็ในส่วนนี้นะครับก็อย่างที่ผมเรียนแล้วครับ
ก็คือว่า หนึ่งคือเราต้องพึ่งผลของการตรวจสอบทางนิติวิทยาศาสตร์นะครับ
ผลของบาดแผลผลของการชันสูตรศพ
แต่ที่สำคัญก็คือพยานแวดล้อม
เพราะผมอยากจะเรียนว่าอาชญากรรมในครอบครัว

ส่วนหนึ่งก็เป็นคนในครอบครัวเอง
ทีนี้สองคนนี้เขาปฏิเสธไง
เด็กก็คือน้องพีพีก็สองขวบกว่า

แล้วก็ฝังร่างไปเรียบร้อยแล้ว

ใครจะเป็นพยานเห็นเหตุการณ์ได้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น
เพราะสองคนนี้เขาบอกเขาไม่ได้ทำอะไรเลย

นายรณรงค์แก้วเพชรที่มาช่วยเหลือทางคดีกับ ให้กับคุณพ่อแล้วก็คุณย่านะฮะ
บอกว่าความจริงเท่าที่ทราบมีคนที่เป็นบุคคลที่สามอยู่ในห้องพักที่เขาอยู่กันด้วยนะฮะ
แล้วสุดท้ายน้องเจ้าขาก็ถูกส่งเข้าโรงพยาบาล
ทนายรณรงค์กับพ่อแล้วก็คุณย่าของเด็กนะครับ วันนี้ไปที่สภ.บางบัวทองนะฮะ
ไปแสดงออกเชิงสัญลักษณ์นะครับ ถือนาฬิกาถือรูปน้องแล้วเอาค้อนไปด้วย
คุณพ่อของน้องนี่เอา ค้อนนี่ทุบนาฬิกาจนแตกเลยนะฮะ
เพื่อแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ ว่าการทำงานของตำรวจเนี่ยล่าช้าไปหรือเปล่า

วันนี้ไปที่หลุมฝังศพของน้องพีพีต่อเลยนะฮะ
ที่มัศยิต ในตำบลพิมลราชอำเภอบางบัวทองนนทบุรี
เพื่อขอขุดศพของน้อง
ส่งไปชนะสูตรอีกครั้ง

บอกหลานชายบอกให้ช่วยพี่ด้วยนะ

เสียหนูไปคนหนึ่งแล้วอย่าให้ย่าเนี่ยต้องสูญเสียอีกเลย ค่ะ

การขุดขึ้นมาในตอนนี้จะชนะสูตรเพิ่มเติมได้มากน้อยขนาดไหนนะ
ค่ะ เห็นทางโรงพยาบาลบอกว่าตอนที่น้องพีพีถูกส่งมาโรงพยาบาลแล้วเสียชีวิตแล้วผลชนสูตรออกมาบอกว่าเลือดออกในช่องท้องเนี่ย
ประสานแจ้งไปยังตำรวจตามขั้นตอนแล้ว แต่ไม่มีใครมา
อันนี้เราก็ไม่แน่ใจนะฮะว่าการสื่อสารจะผิดพลาดหรือไม่อย่างไรนะฮะ
อันนี้ตามข้อมูลที่ทาง ญาติญาติเขาแจ้งกันมานะ สุดท้ายเขาก็เลยพาน้องพีพีเนี่ยไปฝังกัน
แล้วพ่อกับย่าเพิ่งมารู้ตอนหลัง ทนายรณรงค์บอกว่าเดี๋ยวจะตามเรื่องนี้ให้นะครับ
เพราะเหตุการณ์ในครั้งนี้มันทำให้เด็กคนหนึ่งต้องตายไปอย่างไม่รู้สาเหตุว่าเกิดอะไรถึงเลือดออกในช่องท้อง
เจ็บหนักจนตาย กับเด็กอีกคนนึงก็มีสภาพแบบโอ้โหบอบช้ำเหลือเกิน
ถึงขั้นเลือดคั่งในสมองยังโคม่าอยู่โรงพยาบาล
ซึ่งแม่ของเด็กบอกว่า ลูกสาวเอากระป๋องแป้งมาขูดมาถูตามร่างกาย